นี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการมองหน้ากันก่อนนะฮะ
แม่มันมีหลายเรื่องเหลือเกินบ้านเราเนี่ยนะ
อย่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ปฐุมธานีครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนนึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ถูกคนที่เขาอยู่ในระแวกเดียวกันเนี่ย
มองหน้าอันนี้ที่พยานผู้เสียหายเขาบอกนะ
ขับรถจะไล่ชนเขา
เรื่องมองหน้ากันเนี่ยโอ้โหทำไมมันไม่ได้เลยเหรอ

อันนี้คือจะไปไล่ชนเขาแต่ไม่โดนไง
ปรากฏว่าเนี่ยไปชนโดนอย่างอื่น
พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าไปเลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ในหมู่บ้านฟ้าครามซอยสิบเอ็ดตะบนคูคศ
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ

สพคูคศก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
มีทีมกู้ภัยไปด้วยนะครับ
รถยนต์โตโยต้ายาริสสีดำ

คนขับเนี่ยคือในกอล์ฟอายุยี่สิบหกปี

เนี่ยไปชนพวกเจ็ดสกีของชาวบ้านที่เขาจอดเอาไว้ด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ไปตรวจสอบไปดูที่เกิดเหตุหน่อยนะครับ

ไล่ชนเนี่ยคือนายวิโรธพวงเงินอายุสี่สิบห้าปีนะครับ แล้วก็นางนงนุษย์นาควางอายุสี่สิบปีนะฮะ
ทั้งคู่เล่าว่า เมื่อวานนี้ วันเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณช่วงบ่ายๆนะ
ผู้ก่อเหตุก็คือในกอล์ฟ ได้ทะเลาะวิวาทกับ แฟนสาวนะแล้วก็เครียดก็เลยซื้อเบียร์มาดื่ม
เปิดเพลงจากเครื่องเสียงรถยนต์ดังมากซึ่งรถของในกอล์ฟเนี่ยจอดอยู่ที่หน้าบ้าน
แล้วส่งเสียงดังไปทั่วบริเวณ หลังจากนั้นประมาณหกโมงเย็น
นายวิโรธกับลูกน้องซึ่งเป็นช่างทำหลังคา ได้ไปรับงานทำหลังคาอยู่ที่บ้านตรงข้ามบ้านในกอล์ฟ
ที่เปิดเพลงจากรถยนต์เสียงดังทะเลาะกับแฟนแล้วก็เครียดอะไรอย่างนี้นะครับ
ดื่มบงดื่มเบียร์อยู่อ่าเดี๋ยวทำเป็นกราฟิกหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
จะได้เห็นเหตุการณ์ชัดขึ้น ซึ่งทางผู้เสียหายนะฮะนายวิโรธบอกว่าอยู่อยู่ในกอล์ฟ
ตะโกนข้ามฝั่งถนนมาถามนายวิโรธครับ บอกว่ามองหน้าทำไมมีปัญหาอะไร
แล้วก็มีปากเสียงถึงขั้นท้าต่อยกันเกิดขึ้นนะฮะคือนายวิโรธก็ยอมรับไปแหละ
ก็ตะโกนท้าต่อยกลับอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่ามีงั้นมา ต่อยกันหน่อยไหมล่ะเจอกันหน่อยไหมล่ะ
แต่มันก็ไม่ได้มีเรื่องเกิดขึ้นไง หลังจากนั้น นายกอล์ฟ ที่แยกกันไปแล้วเนี่ย ค่ะ
กลับไปที่รถตัวเองที่จอดเปิดเพลงอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยขึ้นรถขับพุ่งตรงมาเลย
เพื่อชนนายวิโรธกับนางนงนุษย์ภรรยาแต่ทีนี้จะด้วยอะไรก็ไม่รู้อะฮะ
ความแรงของรถมันไม่พอครับแล้วก็เลยต้องเลี้ยวกลับรถเข้าไปท้ายซอย
แล้วเหยียบคันเร่งใหม่ฮะคือจังหวะเร่งตรงนั้นมันแรงส่งไม่พอหรือยังไงเนี่ย
ก็ต้องกลับไปท้ายซอยแล้วก็พุ่งรถเข้ามาใหม่นะครับ
เหยียบคันเร่งจะชนนายวิโรธกับภรรยาอีกครั้งแต่รถคันที่ในกอล์ฟขับมาเกิดเสียหลักครับ
ชนเข้ากับล้อพ่วงบรรทุกเจ็ดสกีที่จอดอยู่ข้างบ้านแถวนั้น
ยางระเบิดแล้วก็พลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้าส่วนเจสสกีของชาวบ้านพังเสียหายไปสองลำ
มีทรัพย์สินของชาวบ้านที่พังเสียหายไปด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุในกอล์ฟก็อาศัยช่วงชุลมุนมุดออกมาจากรถ
แล้ววิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้นแล้วก็หลบหนีไป
เขากวักมือผมไป ถามว่าผมมองหามองหน้าเขามีปัญหาอะไร
ผมก็เลยว่าบอกไม่มีปัญหาอะไรถ้ามีปัญหาอะไรก็มาต่อยกันกลางถนนก็ได้
คือ เอาเวลาเขาก็ไม่เอาทีนี้เขาก็มีรถเปิดเพลงอยู่
เขาก็ไม่รู้จะทำไงเขาไปเอากุญแจแล้วมาสตาร์ทรถ

ไม่โดนตรงนี้ชนไม่โดนคือแรงส่งมันน้อยไง

เลี้ยวมาแค่นี้จะชนผมตรงนี้ทิ้งแล้ว
เขาก็เลยออกนี่ไปลงไปตั้งหลักนู้นท้ายซอย

เขาก็เร่งเครื่องจากนู่นมาเลยประมาณกลางซอย
รถผมจอดอยู่สองคันเขาชนกันโน้นมาแล้ว
กระจกหลุดแล้วก็มาชนเจ็ตสกีคันแรก
แล้วก็พอชนล้อคันนี้ท้ายมันปัดโดนรถเก๋ง
รถมันก็เลยเสียหลักแล้วก็มาเหินเจ็ตกีคันนี้

แล้วก็พวกลาวลูกกงเนี่ยมันทนแรงส่งจากตรงนี้
ผมยืนอยู่ตรงนี้หงายท้องมาตรงนี้
ตอนจะชนครั้งแรกเนี่ยมันแค่ถนนฝั่งหน้าบ้านไง
แรงส่งมันไม่พอต้องไปท้ายซอยแล้วกลับรถมาใหม่
แต่ก็เหมือนกับพยายามจะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ตัวเองเลยรถพลิกหงายท้องซะก่อนเลยแบบนี้นะคะ ครับ

แม่ค้าที่ขายของอยู่แถวนั้นนะคะ

เขาบอกว่าจริงแล้วในก๊อฟกับภรรยา
จะย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ประมาณสักห้าหกเดือนเองนะคะ
ก๊อฟมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่หน้าปากซอยหมู่บ้าน
ปกติก็ไม่เคยมีเรื่องกับใคร
วันเกิดเหตุน่าจะเมาเพราะว่าดื่มเบียร์ก็เลยอาจจะทำให้ในก๊อฟนั้นขาดสติ
ก็เลยพานไปหาเรื่องคนอื่นค่ะ เขาก็เพิ่งมาอยู่
ต่างคนต่าง มีลูก แปลว่าสาเหตุก็คือก่อนทะเลาะก็คือกินเหล้าเหรอ แล้วพาน กินเหล้า แล้วมาผ่านผ่านคนข้างบ้าน ก่อนหน้านี้คือทั้งสองบ้านเคย
ไม่เคยบ้านนี้ดีมากไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เขาก็ไม่มีเคยมีเรื่องกับใคร
แต่ในข่าวบอกว่าเคยทะเลาะเรื่องเปิดเพลงเสียงดังกันบ่อยครั้ง วันนั้น
วันนั้นแค่นั้นแหละไม่เคยทะเลาะ

ทีนี้ค่ะตัวหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ซึ่งเป็นคนที่รับในก๊อฟให้ไปทำงานขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ชื่อว่านายสุพศถึงคล้อม
หัวหน้าวินก็คุยกับทีมข่าวของเรา

รับในก๊อฟมาทำงานให้ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ปกติในก๊อฟก็เป็นคนดีนะ

ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุร้ายแรงแบบนี้
ยืนยันว่าคนในวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไม่มีใครพาในก๊อฟหนีตามที่เป็นข่าวค่ะ
ผมเป็นคนรับเขามาวิ่ง ก็ไม่มีอะไรนะเขาก็เป็นคนดีนะทำมาหากินดีช่วยลูกช่วยเมีย ขายของตำส้มตำขาย ไปส่งเมียกลับ ปกตินิสัยใจคอ
มาก็มาวิ่งวินมันก็ดีอะนิสัยดีอะ กระแสข่าวที่มีบอกมาว่าคนในวินที่พาก๊อฟหนีจริงไหมฮะหรือว่า ไม่จริงอะ
คนคนนี้ไม่จริงไม่เป็นความจริง
เพราะเมื่อคืนนี้คนที่ว่าพาก๊อฟหนีอะ
เขาก็ไปถามเอาทางนู้นมายืนยันแล้ว
ทางนู้นก็ไม่มีใครรับว่าคนคนนี้พาหนี
แต่เบื้องต้นเนี่ยมีพยานบอกเห็นมุดออกมาจากรถ
แล้วก็ขึ้นจักรยานยนต์รับจ้างไป ค่ะ

ว่าอาจจะเป็นจักรยานยนต์รับจ้างของใครอะไรยังไงพอดีใช่ไหม
เพราะมีคนเห็นว่าขึ้นจักรยานยนต์ไปเนี่ย

พันธมตเอก เอกนิรุธ วันสุริพักษ์

บอกว่าเบื้องต้นได้ยึดรถคันที่ในกอล์ฟขับไปก่อเหตุเอาไว้แล้วนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบพบขวดเบียร์วางอยู่ในรถด้วยนะครับ
สันนิษฐานว่าคงจะเมานั่นแหละฮะ
ก็เลยทำเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
วันนี้ได้ออกหมายเรียกตัวผู้ต้องหาแล้ว
คาดว่าน่าจะมาพบเจ้าหน้าที่ในวันพรุ่งนี้
ซึ่งทางตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุนะฮะ
เดี๋ยวจะรอสอบปากคำกับเจ้าตัวก่อน

ก็ต้องสอบสวนก่อนเพื่อจะดูเจตนาอะไรพวกนี้